กลับมากับข่าวใส่ไข่นี่ฮะทำวัคซีนป้องกันโรคไข้เลือดออก
ได้แล้วเหรอเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังก่อนในนี้นะครับ
ให้ใช้วัคซีนป้องกันโรคไข้เลือดออกขนาดแรกแล้วนะครับ
ซึ่งปีหนึ่งมีผู้เสียชีวิตประมาณร้อยกว่าลาย
นะฮะจากตัวเลขขององค์กรอนามัยองค์การอนามัยโลก
ปีหนึ่งปีหนึ่งจะมีผู้ป่วยมากถึง สี่ร้อย ล้านคน

ผลิตโดยบริษัทเพศรัชกรรมของฝรั่งเศส
แล้วก็ได้ผ่านการอนุมัติจากชาติในเอเชีย
แล้วก็ลาตินอเมริกาเกือบ ยี่สิบ ชาติแล้วนะฮะ
บริษัทผู้ผลิตได้คาดว่าจะสามารถนำวัคซีนได้ปีหนึ่ง

นักวิทยาศาสตร์ได้พยายามต่อสู้กับอุปสรรคเป็นเวลานานนะฮะ
ด้วยเหตุที่ว่าเชื้อโรคของไข้เลือดออก

ซึ่งจำเป็นที่จะต้องคิดยาที่สามารถจะปราบได้ทั้งสี่สายพันธุ์นะฮะ
ในการทดลองกับคนใน สิบห้า ชาติ
ได้พบว่าวัคซีนขนาดนี้สามารถป้องกันเด็กที่อายุเกินเก้าขวบขึ้นไป
จากโรคได้มากถึงร้อยละเก้า

นี่ไง ตอน นี้ถ้าผมได้มีการ อืม อืม
ผมเคยคุยกับทางอาจารย์ทางจุฬา
หนึ่งอาจารย์หมอเกี่ยวกับทางเด็กเป็นรองศาสตราจารย์
ท่านก็บอกว่าปัจจุบันนี้มีออกมาแล้วนะในเมืองไทย

เขาบอกว่าอีกประมาณ สองถึงสาม ปีข้างหน้าเนี่ยน่าจะใช้ได้หมด

เกตไหมว่าโรคอะไรก็แล้วแต่มันก็เหมือนคุณกินยาแก้ปวด

ก็เพราะมันเป็นอย่างนี้ไงมันชั่วมันเลวกัน
มันถึงได้มีไวรัส ล้างเผา
โรคนิ้วล็อกกลายเป็นโรคยอดฮิต
เขาบอกว่าเด็กก็จะเริ่มเป็นโรคนิ้วล็อก

เล่นนี่ไงปลาปลาปลาปลาอย่างนี้

เขาบอกมันเกิดจากอาหารการกินของมนุษย์เนี่ย

หรือแม้กระทั่งโรคเบาหวานอย่างนี้
เมื่อก่อนคนที่จะเป็นโรคเบาหวานต้องอายุสามสิบสี่สิบขึ้นถูกต้องไหม

ถ้าเกิดว่าผู้ชายไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิง

มะเร็งที่เป็นมะเร็งที่ปากทวารหนักได้

ใช้ลิ้นใช้แบบไม่ถูกที่ไม่ถูกทางไม่ใช่

ของคุณอาจจะเป็นมะเร็งที่ปากทวันหนักได้
อีบ้าอันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริง
นี่เรื่องจริง คุณไปหาข้อมูลได้เลยนี่เรื่องจริง
นี่ต้องถ่ายทางท้องเลยนะ ทุกวันนี้โรคภัยไข้เจ็บ
มันน่ากลัวขึ้นก็ใช่สิก็ต้องระวังให้ดีแม้กระทั่งไข้
พูดถึงอย่างนี้ไม่ได้เลย ไข่

จริงแม้กระทั่งไข้ทุกวันนี้
เขาบอกคุณแน่ใจเหรอว่าคุณเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา
ในแต่ละวันบางทีเมื่อก่อนไข้สามวันเจ็ดวันหาย
ทุกวันนี้มันพัฒนาสายพันธุ์ด้วยตัวมันเองด้วย
คนมันเยอะขึ้นแล้วก็มันสกปรกมาก

เขาก็ได้ลงนี่เลยคุณลองดูช่องเจ็ดหน่อย
งจะใช้การจับ บ้าไม่ใช่ นั่นกบพันธุ์ใหม่เว้ย ไหนวะ ไหนอะนี่เหรอ

จับเท็จได้เสด็จด้วยคอมพิวเตอร์เนี่ย
คือนักวิจัยเมืองน้ำชาเปิดเผยว่า
เขาเรียกคนอังกฤษว่าเมืองน้ำชาเหรอ
คือดื่มชาเนี่ยแหละนะครับ
สามารถจับเท็จได้อย่างแม่นยำสูงถึงเท่าไหร่พี่รู้ไหม

เข้าใจไหมเออเจ็ดสิบสี่
ซึ่งดีกว่าเครื่องจับเท็จปกติที่มันมีอยู่อีกนะพี่

คือเรื่องของเรื่องโดยจากการสังเกตด้วยคน
ซึ่งแม่นยำเพียงครึ่งต่อครึ่งเล็กน้อย

แต่ถ้าสมมุติไอ้เครื่องนี้เข้ามาเนี่ย
น่าจะหนึ่งการเต้นของหัวใจ
อย่างเมื่อก่อนที่เราทำกันนะจริงหรือไม่

ไม่รู้เหมือนกันก็ อะไรเครื่องจับเท็จ

ผู้ที่พูดปลดไม่อาจจะวาง

หากจะพยายามใช้มือเพื่อที่จะให้ผู้ฟังเนี่ย

เพราะตอนนาธานพูดมันมองตาเลยนะ

แล้วมือมือเยอะไหม คิ้วนะคิ้วขึ้นอย่างนี้
คิ้วคิ้วอย่างนี้เลยนะ แต่งงานไปยัง

ใส่เพชรนะมาออกรายการ เครื่องจับเท็จ เพชรปลอม

ฉันก็งงเรื่องไฮโซทุกวันนี้ทำไมเหมือน
ล่าสุดเนี่ยอะไรนะม่านฟ้า
อย่างนี้ กลายเป็นกระทู้อีกเห็นไหม ทำไม
เรื่องอะไรกัน ไปยืมชุดลาตีไปใส่ออกงาน

มันเป็นธรรมดาเรื่องเช่าชุดน่ะ

ก็ไม่รู้เป็นคุณคุณก็ซื้อนี่หว่า

ขอถ้าสมมุติขอไปเลยถ้าสมมุติ เขาใช้เงินเป็น

เขาบอกรถก็หายไปแล้วจริงป่ะก็ไม่รู้อะ

คนหนึ่งอะที่บอกว่าตัวเองไปเล่นหนังที่ซาอุอะ ใครวะ ซาอุมีทำ หนัง ที่ ที่เป็นดาราชื่ออะไรนะ ที่ตอนนี้กำลังจับผิดกันอยู่
เขาบอกมีคนไปไปเช็คว่าน้องคนนี้เล่นเล่นหนังที่ซาอุจริงไหมอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ไม่ไม่ไม่มีรายชื่อขึ้นมาเขากำลังจับผิดกันอยู่
เดี๋ยวเขาจะมีชื่อออกมา เออฉันก็ไปเล่นหนังที่ฝรั่งเศสมานะเนี่ย เซซิโบ เหรอ เขาเครื่องจับเท็จมา
คุณนะคุณอย่าทำกับฉันอย่างนี้นะฉันพูดความจริงหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เห็นไหมนางจะต้องมองตาบ่อยๆ

มักจะมีเสียงอืมอืมอยู่ในลำคอเขาบอกคนที่

เออแต่จริงพี่โจรที่มันเวลาจะมาป้นคน
หรือมันจะมาหลอกคนหรือระบบอะไรก็แล้ว

คุณลองดิมันจะพูดจาฉะฉาน
จาสร้างความน่าเชื่อถือพี่เหมือนคุณ

แล้วทุกวันนี้โจรไม่มีแต่งตัวไม่ดีนะ

ไปดูไปดูจริงที่ปารีสโจ
แบบว่าแต่งตัวเนี๊ยบมาก มาที่หน้า
ผัวเมียที่กินอยู่กันยืนนาน
อยู่กินกันหรือกินอยู่กัน

อยู่กินใช้คำว่าอยู่กิน อยู่กินกันมา กินอยู่

เป็นคู่สมรสที่เรียกได้ว่าวิวาของรักของเรือนอยู่กินกันยาวนาน
บนพื้นพิภพเนี่ยรวมสองร้อยสิบสามปีเป็นไปได้ยังไงอะ

อายุรวมกันสองคนจะกรี๊ดเพื่อ
พี่ให้มันไอ

แต่เขาอยู่กันมาเนี่ยเป็นผัวเมียกันมาเก้าสิบปี ก็ถือว่ายาว
เขาทำการฉลองครบรอบกันมาเก้าสิบปี
อายุนางเท่าไหร่กันแล้วร้อยก็นายนายกามา
นายการามจันทร์นะอายุหนึ่งร้อยสิบปีโอ้โหพระเจ้า

แล้วก็นางการธารีอายุร้อยสามปี

หน้าเป็นจีนเนี่ยลูกชื่อกามณี กามณี
เขาบอกว่าเขามีลูกด้วยกันทั้งหมดนะ

มีเหรนยี่สิบสามคน

ครองชีวิตลมปลานอยู่มาได้ถึงหนึ่งร้อยสิบปีกับหนึ่งร้อยสามปี

ไม่ได้มาโงะแงะนะจะบอกให้
นี่เขาทำการสมรสกันตามประเพณีฮินดูเนี่ยที่อินเดียนะ
เมื่อวันที่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมานี่แหละ
ตอนนั้นอินเดียก็ยังมีอนานิคมเป็นของอังกฤษอยู่นะฮะ

แต่ถ้าสมมุติมีคนหนึ่งไปก็ไปตามนะอย่างนี้

แต่ผมก็ดำไปไม่มีใครไปนะ
จริง หนุ่มโจหนุ่ม
ถ้าเธอไปเดี๋ยวฉันจะกรวดน้ำให้เธอเลือกเอาไว้
ไม่ไปไม่ไปยังอยู่แข็งแรงมาก

ไงกินกันอีท่าไหนไม่รู้ว่าท้องแล้วไง ท้องสิ อ้าว ประกาศแล้วใช่ไหมว่าจะแต่ง

คนเขากินกันก็ต้องท้องอย่างแกสิกินกัน
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวมาดูนะครับเพราะมีสองมุมแล้ว

เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้าอีกมุมหนึ่งเห็นด้วยเดี๋ยวกลับมา

ไม่เห็นด้วยว่าไม่ควรจะชิงสุกก่อนหาม